มีนักแสดงหน้าใหม่แกะกล่องแบบใหม่กริ๊บมาฝากคุณผู้ชมเลย
แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเคยเห็นผ่านหน้าผ่านตากันมาบ้างแล้วแหละ
สำหรับน้องเลสซิ่งลูกชายของแม่แพทย์โตขนาดนี้แล้วจ้า
ค่ะเขาได้เลิกเปิดตัวนักแสดงรุ่นจิ๋วอีกคนนึงของวงการบันเทิงนะสำหรับน้องเรสซิ่ง
คือเรียกได้ว่าเดินตามรอยคุณแม่แพทย์แบบต้อยมาติดเลย
เดบิวต์เข้าสู่วงการบันเทิงเล่นละครเรื่องแรกในชีวิต
รับบทเป็นอะไรรู้ไหมจ๊ะรับบทเป็นลูกชายของสาวแพนเค้กเขมมะนิดจ้า
บทแบบลูกนางเอก ใช่ค่ะบทเด่นไม่น้อยนะคะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีฝนโปรยปลายสลับกับแดดบ้าง
แต่เรสซิ่งเนี่ยเขาก็ตั้งอกตั้งใจนะอยู่ในพิธีเนี่ยก็สำรวมดี
ตอนสัมภาษณ์ก็อาจจะมีเขินบ้างไม่ค่อยพูด
พี่แพนกับพี่น็อตก็นำทีมพูดแทนน้องว่า
เรสซิ่งเนี่ยเขาตัดสินใจรับเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะ

แล้วก็ฝากให้ทุกคนติดตามผลงานละครเรื่องแรกนี้ด้วยครับ
อะลองไปฟังเสียงนักแสดงหน้าใหม่กันหน่อยจ้า

หนุกครับ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ

ไม่ตื่นเต้นเลยทำได้ทุกฉากเลยไหม
พี่โอใจดีไหมพี่โอใจดีพี่แพนใจดีไหม
คือแม่แพทย์เขาบอกมาว่าเลสซิ่งตัดสินใจที่จะรับเรื่องนี้เอง
เพราะว่าเหมือนกับถามแล้วว่าโอเคไหมใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็เป็นคนตัดสินใจเองว่าเขาจะทำเราถึงบอกว่าเขาไม่เคยงอแง
เขารับผิดชอบมากแล้วก็ถึงเวลาทำงานเขาก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะคะ อ้าวฝากติดตาม
ด้วยคือจะบอกว่าน้องเนี่ยนะเป็นนักแสดงท่านหนึ่งที่ดูแลตัวเองแล้ว
เพราะว่านี่ไปงานนี้เมื่อเช้านี้คือไปคนเดียวคุณแม่ไม่ได้ไปด้วย

ตัวจริงค่ะเมื่อเช้าพี่แจ๊คก็ส่งไปทักทายคุณแม่เขาใช่ไหม
คุณแพทย์เนี่ยคือเขามาจัดรายการแชร์ข่าวเนาะ
ก็ไม่รู้เรื่องเราก็คือแบบว่าไปกองเหมือนกัน
ก็เลยส่งแบบคลิปนะคะที่น้องเขาแบบว่าบวงสวง

เพราะว่าจริงก็คือเจอแพทย์มาตั้งแต่แบบอุ้มเลสซิ่งเนี่ย